คุณผู้ชมดูผู้ชายคนนี้หน่อยต้องใช้คำว่านาทีชีวิตไม่ผิดเลยจริง
ผู้ชายคนนี้นะคะมือข้างหนึ่งจับพวงมาลัยประคองรถ
ครับ อ่า มืออีกข้างหนึ่งถือมือถือไปด้วย
สายตาเขาเนี่ยจะบอกว่าตาข้างหนึ่งก็ไม่ได้เนาะ
ตาเนี่ยจังหวะหนึ่งมองถนนอีกจังหวะหนึ่งก็ต้องมองจออยู่อย่างนี้ค่ะ
อยู่แบบนี้ค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูค่ะ
คุณนาทีชีวิตไหมอะ คุณเห็นไหมว่า อะไรที่ออกมาที่ทำให้เขาต้องหักหลบอะ
รถพ่วงคันใหญ่เลยนะครับ รถบรรทุกเนี่ยเขา
ออกมาเต็มคันแล้วแต่ด้วยความที่ตามัวแต่มองมือถือไงจังหวะเงยหน้าขึ้นมาคือเกือบจะสอยเอาท้ายพ่วงรถบรรทุกอยู่แล้วอะค่ะ
เขาก็เลยรีบหักพวงมาลัยออกซ้ายรถก็คือพุ่งตกพงหญ้าข้างทางไปเลยโอ้โห
คุณแล้วเขาไม่ได้มาช้านะ ขับมาเร็วนะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเงยหน้าขึ้นมาช้ากว่านี้อีกนิดนึงแล้วพุ่งชนท้ายรถพ่วงเนี่ยอันตราย
ไม่อยากจะคิดนะคะว่าอาการจะสาหัสแค่ไหนแต่เอาจริงไอ้ที่พุ่งตกตกพงหญ้าข้างทางไปเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาบาดเจ็บหนักมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะคะเพราะว่าในคลิปเองเนี่ยก็ไม่ได้มีบอก
มีแค่เสียงตกใจเฮ้ยสุดท้ายอะแล้วภาพมันก็ตัดออกไปเลยนะคะ
หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะบอกว่า ขับรถขับรานะ
แต่ขอร้องขับกันให้ปลอดภัยเถอะอย่ากดอย่ามองหรือว่าใช้โทรศัพท์เลย
ตาควรโฟกัสอยู่ที่ถนนมือควรประคองพวงมาลัยให้มั่นคง
ไม่ต้องถือเอง เออที่คุณไม่ต้องถืออะแล้วให้มันวางอยู่ในตำแหน่งที่สายตามันแค่เหลือบเหลือบมองได้อะ
คุณทำแบบนั้นหรือไม่ก็ศึกษาเส้นทางก่อนเลย
ก่อนจะเดินทางเพื่อความปลอดภัยค่ะหรือถ้าให้ดีที่สุดนะ
เอามีคนมานั่งข้างสักคนนึง เผื่อ คือเข้าใจยุคนี้คนต้องทำมาหากิน เออช่วย ดูหน่อย
บางทีแบบงานก็ต้องตอบลูกค้าต้องคุยต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องปลอดภัยจริง
ไม่อย่างนั้นมันไม่คุ้มกันนะคะ นะด้วยความเป็นห่วง ใช่ครับ ครับผม